ติดตามกันต่อช่วงนี้กับขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องที่ว่า
ทางด้านของกระทรวงเกษตรครับมีการเตรียมเสนอคอรมอลพรุ่งนี้
ให้ทางด้านของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ยึดคืนที่สปกกว่า สี่แสนไร่ใน ยี่สิบห้า จังหวัด
เรื่องนี้จะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้าง
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายเลยครับ
คุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ
เปิดต้นสัปดาห์ขึ้นมาขอหลบเรื่องร้อน

เพราะวันที่สิบสามคือวันที่อายการส่งฟ้องหรือส่งไม่ฟ้อง
ฉะนั้นบรรยากาศตรงนั้นก็รอได้

เมื่อวานนี้เขาประกาศเปิดศูนย์ก็ถูกระงับยับยั้งไปทุกที่

นปชเพื่อไทยส่วนหนึ่งเขาจะไปที่อนุสาวรี

ฉะนั้นร้อนทั้งนั้นครับ
แต่ว่าขอหลบเรื่องร้อน
ขีดเส้นใต้เรื่องดี
ที่คุณกอล์ฟโปรยไปเมื่อสักครู่
มีหัวข่าวนี้บนหน้าหนังสือพิมพ์

แล้วเออ นี่เป็นเรื่องดีมากชงครม มาตรา สี่สิบสี่ ยึดที่สปก.เรียกคืน สี่แสนสามหมื่น ไร่ใน ยี่สิบห้า จังหวัด
ถามว่าทำไมเรื่องนี้เป็นเรื่องดีก็อย่างที่บอก ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
ช่วงที่ผ่านมาสองปีกว่าคสช.พยายามจะเดินหน้า ยึดคืนพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุก
พื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกนั้นเนี่ย สามหน่วยงานหลักๆที่เกี่ยวข้องกรมป่าไม้
กรมป่าไม้นี่ก็มีเรื่องป่าสงวนทั้งหลายที่ถูกบุกรุก
กรมอุทยาน กรมอุทยานก็คือ กรมที่มีหน้าที่ดูแลรักษาอุทยานแห่งชาติ
ซึ่งมีเยอะครับเขาก็ประกาศเขตอุทยานที่นั่นที่นี่
ฉะนั้นกรมป่าไม้ดูแลดูแลป่าสงวน
กรมอุทยานแห่งชาติดูแลป่าประเภทที่เป็นอุทยาน
มาถึงอีกกรมหนึ่งซึ่งเป็นกรมสำคัญ
ดูข่าวที่ เป็นข่าวพาดหัววันนี้เดี๋ยวผมจะดูเนื้อข่าวหน่อยนะครับ
เขาใช้คำว่าแหล่งข่าวครับ เขาใช้คำว่าแหล่งข่าวบอกว่าในการประชุมคอรมอ
วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
เสนอให้พิจารณาทางเลือก ใช้มาตรา สี่สิบสี่ หรือการออกร่างพรบ.
เพื่อรองรับการแก้ปัญหา ผู้ถือครองที่ดินในเขตพื้นที่สปก เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
กฎหมายกำหนดก็คือว่า ให้ถือได้ไม่เกินห้าสิบไร่ แล้วคนเหล่านี้ก็ไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดิน
ทั่วประเทศเนี่ย เขาไปสำรวจดูมีทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า แปลงนะ ถ้าคิดเป็นไร่ สี่แสนสามหมื่น ไร่
อยู่ในจังหวัดทั้งหมดยี่สิบห้าจังหวัด ถามว่าทำไมเสนอให้ใช้มาตราสี่สิบ
เป็นเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมา สปกไม่ประสบความสำเร็จในการเจรจาทวงคืนที่ดิน
จากผู้ที่ถือครองที่ดินเกินกำหนด แล้วกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ไม่ได้ให้อำนาจสปกรเรียกร้องค่าเสียหาย
แล้วไม่สามารถจะลื้อถอนได้
อันนี้ก็ไม่เหมือนกับกรมอุทยาน ไม่เหมือนกับกรมป่าไม้
กรมอุทยานกรมป่าไม้เนี่ยมีอำนาจทางกฎหมายเด็ดขาดกว่าสปก.เยอะ
แต่สปกรเนี่ยเข้าใจว่าคนที่ออกกฎหมายเห็นว่าเอ๊ะคนที่เข้าไปส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกร
แล้วเป็นเกษตรกรผู้ยากจนด้วยนะ
ฉะนั้นจะใช้กฎหมายให้ดูเดือดเลือดพล่านยังไงเดี๋ยวก็มันจะกระทบกันไปใหญ่
ก็เลยกลายเป็นว่ากฎหมายของสปก อำนาจมันเบามาก
ผู้ที่บุกรุกผู้ที่ยึดครองที่ดิน ก็เลยไม่กลัว ขอใช้มาตรา สี่สิบ
อย่าลืมนะครับว่า คนที่จะเข้าไปใช้ที่ดินสปกสปกนี่เอาที่ดินมาจากไหน
สปกเอาที่ดินที่เป็นป่าเสื่อมโทรม เป็นป่าเสื่อมโทรมทิ้งไว้ป่าก็ไม่เป็นป่า
ลักษณะก็ไม่เป็นป่าทิ้งไว้เฉยๆรัฐในอดีตก็เลยบอกเอ้าถ้าอย่างนั้นก็มาขีดเส้น
ให้คนที่ไม่มีที่ทำกินเนี่ยเข้าไปทำกินดีกว่า ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เฉย
แต่เธอต้องตกลงนะ ว่าจะไม่ไปบุกรุกต่อ แล้วให้พื้นที่เท่าไหร่เขาก็คำนวณว่า
ครอบครัวหนึ่ง ห้าสิบไร่นี่ก็พอกินแล้วนะก็เลยกำหนดไว้ห้าสิบไร่
อ้าวใครบ้างที่จะเข้าไปอยู่ในที่นี้อ้าวก็คนที่ ยากจนไง
ไอ้คำกำจัดความคำว่ายากจนโอ้ยตอนนั้นก็เถียงกันใหญ่
แต่เอาเป็นว่าต้องการช่วยผู้ยากจนได้ไม่เกินห้าสิบไร่
นั่นนโยบายแต่ของจริงปรากฏว่า คนที่เข้าไปก็ไม่ใช่คนยากจนจริง
แล้วเข้าไปแล้วไม่ใช่ว่าจะถือครองแค่ห้าสิบไร่ ถือครองเป็นร้อยๆก็มี
แล้วไปถือครองแล้วก็ไม่ได้เอามาทำเกษตรกรรมหรอก
เอาไปทำรีสอร์ท เอาไปทำรีสอร์ทเอาไปทำโน่นทำนี่ทำมาหากินสนุกสนานกันใหญ่เลยครับ
ผิดวัตถุประสงค์สปกก็ปวดหัวสิ
แต่ว่าพอจะเอากฎหมายไปใช้บังคับมันก็ติดโน่นติดนี่ยึดคืนก็ไม่ได้
อีหลักอีเหลืออยู่อย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับ
ก็จำได้ไหมล่ะวังน้ำเขียวอะนั่นแหละที่ดินสอปกรก็ส่วนหนึ่ง
ก็ทำอะไรไม่ได้เป็นที่ดินอุทยานเอาอุทยานเขาทำได้
ที่เขาส่งฟ้องศาลพอสารตัดสินพัว อุทธรณดีกา
พอดีกาเรียบร้อยปั๊บเขาลื้อเลย แต่ที่ดินของสปกไม่มีอำนาจกฎหมาย
ที่ไปใช้เด็ดขาดอย่างนั้น ฉะนั้นสปกก็จึงอยากให้ออกเป็นมาตราสี่สิบ
ของคสช ถ้ามีมาตราสี่สิบสี่แล้วใช้ได้เลย
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องคอยดูว่า ถ้าพรุ่งนี้
รัฐบาลให้อำนาจหัวหน้าคอสชหรือหัวหน้าคอสชประกาศ มาตราสี่สิบสี่จริง
แล้วจะเป็นยังไงต่อ แน่นอนครับโดยทฤษฎีนั้นสามารถที่จะดำเนินการได้เยอะ
แต่ในทางปฏิบัติจะได้ทำมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องตามดู
แต่ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าโอ้โหที่ดินตั้ง สี่แสนสามหมื่น ไร่
ไร่แบ่งออกเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า แปลง กระจัดกระจายอยู่ใน ยี่สิบห้า จังหวัดนี่เยอะนะครับ
คนจนเกษตรกรจริงเกษตรกรที่ยากจนจริงก็มองตาปริบ
เพราะคนที่ถือครองเป็นร้อยร้อยไร่เนี่ยไม่ใช่เกษตรกร ใครก็ไม่รู้
แต่มาซื้อสิทธิ์ของคนที่ได้สิทธิ์ กฎหมายเขาห้าม ห้ามซื้อขาย
แต่ว่าคนพวกนี้ก็พลิกแพลง ก็ซื้อมาด้วยความเชื่อกัน
ไม่มีเอกสารสัญญาเป็นทางการหรอกครับแต่ว่าเชื่อกัน
นี่คือ ข่าวดีๆที่บอกว่า ตีเหล็ก ต้องตีตอนร้อน
เพราะว่าทุกวันนี้เขากำลังจะจัดการกรมป่าไม้เขาก็ไปจัดการอยู่
อุทยานแห่งชาติก็ไปจัดการอยู่สัปดาห์ที่ผ่านมาผมบอกว่า
จากหางดงไปเสมิงไง สามสิบกว่าเจ้า ที่เขาเรียกว่าหุบเขาไฮโซ
นี่ยังไม่รู้ไปถึงไหนเลยครับแต่เป็นข่าวขึ้นมาแล้วว่า
จะไปตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาไม่เห็นแก่หน้าใคร
มาไม่ว่าเส้นใหญ่แค่ไหนจัดการหมดอันนั้นก็เป็นข่าวดี
แต่ว่า พอเป็นข่าวแล้วก็เงียบไปพอเป็นข่าวแล้วเงียบไป
อย่างนี้เราไม่รู้ว่ามันไปถึงไหน ผมถึงพยายามเรียกร้องแล้วเรียกร้องอีกว่า
เออ ที่ดินของกรมอุทยานก็ดีที่ดินของป่าสงวนที่ขึ้นอยู่กับกรมป่าไม้ก็ดี
ที่ไปยึดยึดมาในรอบสองปีเนี่ยไหนช่วยทำรายละเอียดให้ประชาชนดูหน่อยซิ
แถลงข่าวออกมาหน่อยซิอ้าวแถลงข่าวกลัวไม่มีคนลงหน้า
ซื้อหน้าหนังสือพิมพ์ลงกรอบโฆษณาหน่อยซิว่าแต่ละแปลงที่ไปยึดมาแปลงใหญ่ๆเนี่ย
อยู่ในขั้นตอนไหนอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนอยู่ในขั้นตอนส่งฟ้องศาล
อยู่ในขั้นตอนสารกำลังพิจารณากันอยู่คนเขาจะได้รู้ว่าอ๋อ
ที่ไปยึดมายึดมานั่นไปถึงไหนแต่ถ้ายังเงียบเงียบอยู่
คนก็ไม่สบายใจว่าเอ๊ะ ตกลงเอายังไง
สรุปก็คือว่าขีดเส้นใต้ว่าพรุ่งนี้ รอลุ้น ว่า จะมีมาตราสี่สิบ
เกี่ยวกับเรื่องคอสชหรือไม่ เออแล้วก็ปิดท้าย มีคนส่งไลน์มาให้ผม
ผมคิดว่าเอามาฝากท่านผู้ชมได้นะไม่ใช่มีเรื่องเสียหายอะไรหรอก
เป็นส่งมาทางไลน์เรื่องของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับ
นี่ ภาพในจอเนี่ย เขาบอกคุณชูวิทย์ ตอนนี้ เป็นผู้ช่วยผู้คุมในเรือนจำครับ
แกก็คงไปทำงานช่วยผู้คุมอะ แล้วถ้าอย่างนี้คนก็หวังคาดหวังว่าเออ
ถ้าอย่างนี้ไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบช่วยราชการอย่างนี้
อาจจะได้ออกมาเร็วขึ้นอะไรทำนองนี้
นี่คุณชูวิทย์เท่าที่เห็นในจอไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไปเป็นผู้ช่วยผู้คุมที่เรือนจำครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ครับก็ยังคงมีบทบาทอยู่นะครับถึงแม้ว่าเป็นในเรือนจำ
น่าจะทำงานเหมาะนะเรื่องพวกนี้นะ

เป็นทางของท่านเหมือนกันนะ ขอบคุณครับ

ส่วนเรื่องของสวบกรติดตามคอรมอลพรุ่งนี้ว่า
มติของคอรมอลนั้นจะให้อำนาจหัวหน้าคอสช.
หรือไม่กับเรื่องของการยึดคืนที่ดินสอบประกอบด้วยนะครับ ค่ะ